ก็สำหรับชมนะในฐานะแม่นะ เรา หนึ่งเลยลูกเป็น กระจกสะท้อน ตัวเรา เราจะเห็นแบบสันดานดิบบางอย่างของเราที่อยู่ในตัวเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือมันแบบมันเป็นผลผลิตมันเป็นเรื่องมรดกตกทอดจริงๆพี่ แล้วก็ ยิ่งในวัยที่เขากำลังเริ่มเลียนแบบอืมเออนะอืม เริ่มสังเกตอะไรเงี้ย เราจะเห็นว่า บางอย่างที่เราทำไม่ดีแล้วมันแบบเด็กมันพร้อม อืมอืม
ที่จะซึมซับตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเขาจะสะท้อนให้เราเห็นตลอดอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นในในในขณะเดียวกันเราก็ได้พัฒนาตัวเราเองด้วย สำหรับผู้หญิงนะ ช่วงเวลาการเป็นแม่ลูกอ่อนที่คือแบบ เป็นบทพิสูจน์แบบว่าความแข็งแกร่งของเพศหญิงมากๆเพราะฉะนั้นมันเป็นช่วงเวลาที่เราแบบเจอขุมทรัพย์ พลังอะไรบางอย่าง ในตัวเราแล้วแบบ ครับ อืมอืม

แบบอะไรอย่างเงี้ยเป็นเด็กแบบไม่มั่นใจคืออยากเห็นธรรมชาติของเขาก่อนเพราะชมว่าเด็กมันควรจะได้เป็นเด็กอะ คือ เด็กต้องโตอยู่แล้ว มันเป็นกฎธรรมชาติเขาต้องโตอยู่แล้วแต่มันไม่ใช่หน้าที่เขาที่เขาต้องรีบโต เขาควร เออเขาควรจะได้เป็นเด็กก่อนอะไรเงี้ยตามธรรมชาติเขาอะไรเงี้ย เพอือๆๆๆๆๆอืม ครับอา เออนี่สำคัญ ค่ะ ราะชมว่าแบบความทรงจำตรงนี้แล้วก็ มันก็เป็น part